คุณผู้ชมครับเราได้ติดตามข่าว
บินน้ำตาแตกลุยน้ำท่วมช่วยชาวบ้าน
เอ้าน้ำตาแตกร้องไห้เหรอ ใช่
ตอนที่ก่อนที่โนรูจะเข้าเนี่ยพี่บินเนี่ย
ไปช่วยอยู่แล้วนะเพราะน้ำมันท่วมอยู่แล้ว
ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
ผมว่าเขาคงเห็นความทุกข์ของชาวบ้านทุกวันทุกวัน
เห็นจนรู้สึกว่าไม่รู้จะบรรเทาได้ยังไงแล้ว ครับ
คนไปช่วยยังร้องไห้เลยแล้วคนอยู่จะยังไงครับคุณผู้ชมครับ
เราไม่ค่อยเห็น ต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้
ถ้าเรื่องออกไปช่วยคนเนี่ย บินบรรลือฤทธิ์ร้องไห้
ครั้งสุดท้ายน่าจะย้อนไปสักเกือบสามปี

ตอนนั้นก็เห็นความทุกข์ของชาวบ้าน แล้วทนไม่ไหว ใช่
นะฮะปีนี้ร้องแล้วนะครับ

เห็นชาวบ้านเขาเอาความทุกข์มาบอกมาบ่นให้ฟัง
แม้ว่าจะช่วยเหลือเอาตังค์ไปแจกแต่ก็อดน้ำตาไหลไม่ไหว
คุณผู้ชมครับพี่บินบอกว่าปีนี้น้ำไม่ได้ท่วมหนักเหมือนปีหกสอง
แต่ที่ร้องเพราะอะไรนะฮะ
มีคนแก่มายืนรอด้วยความหวังทั้งที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะแจกเงิน
แต่ทุกคนมารอมาคอยเพราะเดือดร้อนเพราะลำบาก
ก็เลยอดใจไม่ได้นะฮะ
ควักเงินมอบให้กับผู้สูงอายุที่มารอคนละพัน
แล้วเด็กอีกคนละสองร้อยนะครับ
พี่บินพูดถึงเรื่องแจกเงินให้กับชาวบ้านซึ่งบางคนไม่เข้าใจ
ทำไมต้องแจกเงินนะพี่บินเออทำไมอะ
พี่บินบอกชี้แจงบอกว่าในภาวะที่น้ำท่วมเนี่ย
ข้าวสารอาหารแห้งมีความจำเป็น แต่ถ้าเขาได้เงิน
เขาจะทำอะไรได้มากกว่าสามารถเอาไปซื้อไม้มาซ่อมแซมบ้าน
เขาได้ใช้ประโยชน์มากกว่าแค่อิ่มท้องฮะ ทำไมต้องแจกเงิน อืม
นอกจากนี้พี่บินแล้วก็เอกพันธ์นะครับ
รวมถึงทีมงานลงเรือไปแจกข้าวแจกของนะครับ

นั่นก็คืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้น้ำเทียมอกพี่เอ้ย โอ้ โอ้ย
พี่อยู่แบบนี้มากี่วันแล้วเนี่ย

นี่ครับทุกอย่างมันอยู่รวมกันหมดแล้วครับเวลาน้ำท่วม

มูลนิธิก็เอาถุงยางชีพน้ำดื่มอาหารปรุงสุก อืม
แล้วก็เงินจากพี่บินไปแจกจ่าย

จะบอกว่าถึงบ้านก็ไม่ได้
จะบอกถึงหัวกระดายบ้านไม่ได้เพราะมันท่วมหมดแล้ว
ก็ในบ้านมองไม่เห็นแล้ว ส่วนที่ชุมชนท่าบ่อครับ ค่ะ

แล้วก็เข้าไปช่วยพระด้วยที่จำวัดอยู่ที่กุฏิ
น้ำท่วมนะครับพี่บินปีนบันไดขึ้นไปมอบถุงยางชีพ
ให้กับท่านเจ้าวาดวัดสิริโนนยาง
มอบกันทางหน้าต่างฮะถวายท่านทางหน้าต่างครับ
ถวายทางหน้าต่าง โดยวัดนี้น้ำท่วมเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่คะ
เมตรนะครับท่วมหัวนะครับแน่นอนฮะพระท่านออกไปบินทบาทไม่ได้
นี่คือความห่วงใยจากคุณบินแล้วก็ทีมงานเขา
แล้วก็ความทุกข์แสนสาหัสที่ยังที่ยังคงอยู่ที่อุบลราชธานี

ได้เห็นบรรยากาศนะเรื่องน้ำท่วม
น้ำมิดหัวน้ำเทียมอกน้ำเทียมเอว
คุณผู้ชมที่เราเล่าข่าวน้ำท่วมน้ำท่วมเยอะ

เพราะว่าเราทำหน้าที่สื่อในการสะท้อนความเดือดร้อนของชาวบ้าน